สวัสดีครับตามติดความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับ
ก่อนจะแข่งขันกับซาวดีอาราเบียเป็นเกมแรกของบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
ในรอบสิบสองทีมสุดท้ายของโซนเอเชีย
ความพร้อมล่าสุดนะครับในการฝึกซ้อมยังเป็นไปตามปกติ
แต่ว่ามีข่าวจากสดีอาราเบียนะครับว่าเขาจะเปิดให้กับแฟนบอล
เข้าชมเกมนี้ฟรีเพื่อกดดันนักเตะไทย
แต่พี่ซิโก้นั้นบอกแล้วนะครับว่าไม่มีผลครับ
บรรยากาศล่าสุดครับก็มีการเดินทางไปรับประทานอาหารนะครับ
ที่ร้านอาหารไทยใจกลางกรุงโดฮาประเทศกาต้า

แล้วก็ยังได้รับความสนใจจากแฟนบอลชาวไทยเป็นจำนวนมาก
เรื่องของการเปิดให้เข้าชมฟรีนะครับที่สนามของสาวดีอาราเบีย
ให้แฟนบอลเจ้าถิ่นมากดดันด้วยความจุ หกหมื่นแปดพัน ที่นั่งนั้น
ถือว่านักเตะไทยไม่เกรงกลัวเพราะว่าเคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาแล้ว

จริงถามน้องนักบอลทุกคนนะอยากให้คนดูเต็มสนาม นะครับ
เพราะว่าคนดูเต็มสนามก็สนุกนะครับ
เพราะคิดว่าน้องทุกคนในนี้ผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้ว
ก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรในเรื่องของผู้เล่นนะครับ
แน่นอนเขาไปเจอในบ้านเราของเราก็เต็มสนามเหมือนกัน
ฉะนั้น ต่างฝ่ายต่างที่ต้องการแต้ม
ฉะนั้นเราคิดว่า นะทุกคนน่าจะเล่นตามเทคนิควิธีการนะครับ

เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปที่สาวดีอาราเบียนั้น

จะมาสอดแนวเอาความลับไปครับ